หลายคนก็ลุ้นว่าเออเรสซิ่งมันจะร้องไห้งอแงหรือเปล่านะนะคะ
นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าน้องไปงานอีเวนต์อะไร
น้องเนี่ยไปงานอีเวนต์กิจกรรมจิตอาสา
เก่งนะ ใช่เขามีการเพ้นเพื่อที่จะนำลวดลาย
น้องเรสซิ่งกับแม่แพทย์ออกแบบเนี่ยไปทำกระเป๋า
แม่แพทย์บอกว่าถ้ารับงานคู่ก็จะต้องดูเวลา
ให้น้องเรสซิ่งเนี่ยเลิกเรียนก่อนถึงจะให้มาร่วมงานด้วยเพราะว่าการเรียนสำคัญที่สุดนะ
นักเรียนคนนี้กิจกรรมดีเด่นมากค่ะแล้วก็ยังชื่นชอบการไปโรงเรียน
ถึงขณะที่ปลุกแม่แพทย์ไปเรียนแต่เช้าเช้าแค่ไหนรู้ไหม
เรียกแม่แพทย์ตั้งแต่ตีสี่กลัวไม่ได้ไปโรงเรียน เออ
แล้วก็วิชาโปรดของน้องเรสซิ่งเนี่ยคุณผู้ชมค่ะคือมีหลายวิชามาก
เดี๋ยวให้น้องเล่าให้ฟังดีกว่าว่าวิชาโปรดคือวิชาอะไรคะลูก
ล่าสุดบอกให้แม่ปลุกเขาตอนตี
สี่ งงมาก

เพราะเด็กบางคนแทบจะไม่อยากตื่น
ทุกวันนี้แพทย์แค่ปลุกเขาแค่นี้เลย
พี่เลสตีสี่แล้วเขาสะดุ้งขึ้นมาเลย
อยากให้ครูเดินผ่านแล้วแบบ Hi Blessing โอ้ hi เขาอยากได้ซีนนี้ แม่ตาลอยเลย เพราะฉะนั้นเวลาปลุกเขาไม่ยากเลยค่ะพละค่ะพละ เต้น เขาคือแถวหน้า นำเพื่อน ไม่แล้วเวลาเต้นไม่มีมองเพื่อน เพราะเขามั่นใจว่าเขาถูกที่สุด เป็นยังไงล่ะ

แถวหน้านะคุณผู้ชมนะนอกจากนี้ค่ะยังถามถึงอาการของคุณแม่แพทย์คุณแม่แพทย์เนี่ยบอกว่าตอนนี้นะคะคุณแม่ของคุณแพทย์เนี่ยที่คุณแพทย์เขาเรียกว่าคุณย่าเนี่ย อาการเริ่มดีขึ้นมากแล้ว เพราะได้ทางศูนย์ที่มีความเชี่ยวชาญเข้ามาดูแลแบบใกล้ชิดเลย ซึ่งตัวแพทย์เองเนี่ยก็ไปเยี่ยมระหว่างวันคอยพูดคุยเพื่อช่วยเสริมสร้างความค่ะอ้อค่ะ อืม
จำของคุณแม่ด้วย โดยรวมเนี่ยยังไม่มีอะไรน่าห่วงนะคุณผู้ชม ซึ่งหลังจากที่ทางศูนย์ดูแลเนี่ยแพทย์เองก็มีแรงทำงานได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องพะวงเรื่องของการดูแล ยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้กับแพทย์ด้วยนะ เพราะจริงๆเนี่ยอย่างที่รู้กันดีว่าแพทย์ เนี่ยรักคุณแม่มาก ถึงแม้ว่า จริงๆแล้วคุณแม่ก็คือคุณย่าของคุณแพทย์น่ะแต่ แพทย์เองก็รักมากและปกติแพค่ะ อืมค่ะ จริงใช่ค่ะ ทย์เองเนี่ยจะเป็นคนดูแลคุณแม่อยู่ที่บ้าน ตอนนี้ก็ส่งให้ศูนย์ดูแลไปก่อน อืมเสาหลักเลย ค่ะ ต้องใช่ค่ะ อะ